อันนี้คือรุมมาแบบนับไม่ถ้วนคุณชนะ

จนปากเนี่ยเจอบวมไปหมดเลยอะ
แบบนี้ต้องไปดูหน่อยว่าเจ็บขนาดไหน

พวกมึงก็ยืนดูกันหัวเราะ ทำอะไร ช่วยยังไงอะ แล้วแกไม่เดินขึ้นฝั่งมา ช่วยยังไง ก็รอช่วยมึงอยู่เนี่ยขึ้น เฮ้ยเครื่องพังเฮ้ยเบียร์ปืนมาดิเอาปืนมาเล่นพี่กูแล้ว ไอ้เปิดด้วยไหนจะบ้าเหรอ เปิดน้อง
โอ้เปิดปาก โดนต่อยทีเดียวโดดน้ำทั้งเครื่องปัดหญ้าเลย โอ้โห อะไรมา แตน ตัวอะไร หมดหมด มึงก็โอ้โห

เดี๋ยวไปโดนอะไรมาพี่ถึงได้ปากบวมขนาดนั้นล่ะครับ
โดนแตนต่อยสิคะคุณชนะปากบวมเจอเลยทีเดียว

แล้วพี่คนนั้นที่ลงไปในน้ำน่ะก็พยายามตะโกนบอกคนที่อยู่บนฝั่ง

ไม่ช่วยเลยเพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อน
เพื่อนก็บอกเขาต้องหนีเหมือนกัน
แต่เพื่อนเขาตะโกนมานะบางคนก็เถียงนะบอกว่าช่วยแล้ว

เนี่ยนะโอ๊ยแล้วแต่ช่วยอย่างนี้ช่วยกลับบ้านไปก่อนไหม
แต่นี่เขาโดดไปทั้งเครื่องตัดย่าเลยเหรอ?

ปรากฏว่าไปเจอแตนที่เป็นเจ้าถิ่นนะคุณผู้ชม

ก็แตนมันทำรังอยู่แถวนั้นพี่เขาก็ไม่รู้ไง
เขาก็ไปตัดย่าตามภาษาเขานะคะ
สุดท้ายเจอแตนมาต่อย
พี่เขาบอกนะห้าสิบต่อหนึ่งอะ

โอ้โหรุมกันแบบนี้ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ
แต่พอขึ้นฝั่งมาได้เพื่อนก็ช่วยประถมพยาบาลแหละ

ใครดูอยู่แล้วไม่ทำปากเจอตามบ้างเนี่ย

ผมว่าแอบเอามือรูปที่ปากตัวเองเหมือนกันนะ
ว่าปากฉันเหมือนของพี่เขาจะโดนแตนต่อยหรือเปล่า

เขาบอกว่ามันเป็นวิธีการที่เอาเหล็กในที่ถูกแตนต่อยออกเออ
วิธีการนี้ไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่ทราบจริง
ก็เป็นวิธีการที่แต่ละที่เขาว่ากันไปนะ

อันนี้คือทำสตาร์ทเครื่องตัดย่า
ลองดูดิว่าเครื่องตัดย่ามันพังไหม
เพราะว่าเล่นโดดลงไปในน้ำทั้งเครื่องตัดย่าเลย
แต่พี่เขาบอกเลยว่ามันไม่น่ารอดนะ

ผู้ชายคนนี้ดูแล้วไม่น่ารอดว่างั้นเถอะ

แต่ที่เครื่องตัดย่าเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วล่ะเพราะลงน้ำไปแบบนั้น
ครับขำขำกันไป
ชาวเน็ตเองก็ออกมาคอมเมนต์กันหลากหลาย

ถ้าเกิดคนที่เขาแพ้ขึ้นมาจริงนี้
อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ จริงค่ะ
เล่ากันไปสนุกสนานอย่างนี้ถือว่าพี่เขาก็รอดปลอดภัยนะคะ

คู่กัดสะบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ